ไปตามความคืบหน้าเรื่องหึงโหดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือแหมพอไม่รักกันแล้วจะเลิกกันเนี่ยมันก็เลิกกันมันก็ต้องเลิกมันจะทำยังไงได้เขาไม่รักอะใช่ไหม
แต่ผู้ชายคนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นภาพไปเมื่อวานที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวปทุมธานีพาพวกบุกไป เนี่ยฮะ คือจะไปหาอดีตแฟนสาวนะไปเจอเพื่อนรุ่นพี่เขาอะไรเขานะครับสุดท้ายเนี่ยทำร้ายเขาไปคนหนึ่งนะฮะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของฝ่ายหญิงบาดเจ็บสาหัสนะครับถึงขั้นโอ้โหสภาพ เย็บเจ็ดสิบแปดเข็ม นี่คือสภาพของห้องของคอนโดนี่คือคนเจ็บนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับใน
คอนโดแห่งหนึ่งแถวคลองหลวงปทุมธานี แล้วมันจะมีภาพที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้จากบนอาคารลงมา จะเห็นกลุ่มผู้ชายวิ่งกันออกไป นะกึ่งเดินกึ่งวิ่งนะครับเร่งเร่งรีบรีบ หลายคนนะฮะ เพิ่งไปฟันเข้ามาฮะ เย็บแจกเจ็ดสิบแปดเข็มอะ ยี่สิบกว่าแผลฮะ ตามร่างกายโดยเฉพาะศีรษะครับทุกผู้ชมครับพากันหนีไปตรงนี้นะครับ ใช่ค่ะ
คือหนึ่งในเนี้ย ตอนนี้รู้ชื่อแล้วนะฮะเพราะว่าฝ่ายของหญิงสาวที่เป็นอดีตแฟนเนี่ย บอกว่าคือแฟนเก่าเขาชื่อนายธีรโชติโพนาชื่อเล่นชื่อต่ออายุยี่สิบปี มากับเพื่อนรวมเจ็ดคน นี่คือ นางสาววันวิสาอายุยี่สิบเก้านะครับอดีตแฟนของในต่อหรือว่านายธีรโชตินะครับบอกว่าบุกเข้ามาในคอนโดที่
เธออาศัยอยู่นะฮะแล้วใช้มีดฟันนายมณัชชัยศรีศุกร์อายุสามสิบสองปีเป็นเพื่อนรุ่นพี่ บาดเจ็บ ตามร่างกายเนี่ยยี่สิบสี่แผลที่ถูกฟัน เย็บไปเจ็ดสิบแปดเข็ม ใช้มีดฟันประตูห้องพักของเธออีกนะทำลายข้าวของอีกพังเสียหายหมด
นางสาววันวิสาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับในต่ออดีตแฟนนุ่มที่เลิกกันไปสามเดือนโทรศัพท์มาหาเธอบอกว่าจะขอคืนดี
แต่เธอไม่ยอมนะแล้วในต่อเนี่ยระหว่างที่โทรมาหาเธอขอคืนดีได้ยินเสียงในสายโทรศัพท์เป็นเสียงผู้ชาย อ่า ค่ะ
ก็คือเพื่อนรุ่นพี่ของเธอชื่อนายมณัชชัยคนเจ็บนี่แหละแล้วมีเพื่อนชายของเธออีกคนนึงเป็นเพื่อนผู้ชายชื่อนายออส
ทีนี้ก็เลยยิ่งมีปากเสียงกันใหญ่เลยนะฮะ จนกระทั่งสามทุ่มยี่สิบแปดนาที ในต่อได้แท็กทักมาหาเธอทักทางแชท เฟซบุ๊ก บอกว่าตอนนี้อยู่ข้างหน้าคอนโดแล้วนะ ให้ลงมาหน่อยตอนนี้มารออยู่แล้วเธอก็ลงไปเพราะคิดว่าอ้าว คงมาคุยกันมาเคลียร์กันก็ไปเคลียร์กันซะจะได้จบจบ
ค่ะ นะฮะ โดยมีนายมนัชชัยกับเพื่อนผู้ชายของเธอที่ชื่อนายออสตามลงไปด้วย แต่พอเธอเห็นเนี่ย เธอมองลงไปเห็นในต่อมากับเพื่อนประมาณเจ็ดคน นะ
แล้วก็เดินเข้ามาในคอนโดเนี่ยห้าคนอีกสองคนรออยู่หน้าคอนโดตอนนั้นเธอบอกเธอเห็นท่าทางไม่ค่อยดีแล้วระหว่างที่มนัชชัยกับเพื่อนผู้ชายของเธอชื่อออสลงไปด้วยอะแล้วเธอก็เห็นท่าทางไม่ค่อยดีแล้วเธอก็เลยแบบไม่ลงเธอก็วิ่งกลับเข้ามาด้านในห้องนะฮะ
นายมณชัยกับนายออสเนี่ยเขาเดินออกไปเป็นจังหวะที่ในต่อเนี่ยเดินออกมาจากลิฟต์พอดี ใช้มีดฟันเลยนะฮะมาถึงคือไม่ทันถามเลยนะฮะ
ค่ะ ไม่ยังได้ไม่ได้คุยอะไรเลยนะครับ พอเห็นว่าเป็นเพื่อนฝั่งของเธอเนี่ยในต่อเนี่ยใช้มีดฟันใส่นายมนัสชัยก่อนเลยนะฮะ เข้าตามร่างกายเนี่ยหลายแห่งครับยี่สิบสี่แผลครับเย็บเจ็ดสิบแปดเข็ม ส่วนตัวในออสเนี่ย เห็นว่านายมนัสชัยถูกฟันก็เลยรีบวิ่งหนีไปลงทางบันไดหนีไฟ จากนั้นในต่อนะครับพอ

เรียกนางสาววนิสามาให้ข้อมูลมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.คลองหลวงนะครับเพราะว่าเธอก็เอาคลิปต่างๆเนี่ยเป็นหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย เธอบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุกลุ่มของเธอกับผู้ก่อเหตุเนี่ยลักษณะที่คุยกันเนี่ยฮะ มันก็ลักษณะเหมือนกับมีการพูดคุยเหมือนกับ

จากในต่อมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แม่ของในต่อก็เคยบอกกับเธอบอกว่าให้เลิกกับต่อซะเถอะนะไปคบกับผู้ชายคนใหม่ไปหาแฟนใหม่ดีกว่าเธอก็เลยเลิกกับต่อไปได้สักสองเดือน ไม่เคยติดต่อไปมาหาสู่กันอีกเลย มีแต่ฝ่ายชายเนี่ยจะคอยทักมาถามเธอ อย่างกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่อะไรประมาณอย่างนี้ ตอนนี้อาการของนายมนัสชัยเพื่อนรุ่นพี่ที่ถูกในต่อ
บาดเจ็บอาการก็ดีขึ้นบ้างแต่ยังมีเลือดไหลออกมาตามบาดแผล นี่นะฮะเข้าศีรษะด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเย็บเจ็ดสิบแปดเข็มนะฮะ
คือเธอบอกว่า ได้ฝากถึงทางตำรวจนะฮะอยากให้จับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้ทั้งหมด
แล้วเอามาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเพราะว่าก่อเหตุอย่างอุกอาจเหลือเกิน

เพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าเราไปกันไม่รอดมาสักพักนึงแล้ว
แต่จะคือจะบอกยังไงอะ
ว่าตัวเขาเหมือนไม่ยอมจบเพราะว่าตัวเขาแบบยังแบบละลานอยู่อะ
เขาเล่นยาอับยามาก็เลยแบบคือหนูอะจะรู้นิสัยเขาคือเวลาเขาเล่นนะคะ
เขาจะเป็นคนที่คิดมากแล้วแบบเขาก็แบบเป็นภาพลอยขึ้นมา
ว่าแบบเออหนูแบบเห็นหนูภาพหนูขึ้นมาแบบโมโหขึ้นมาเลยประมาณนี้ค่ะ
ในการจับกลุ่มได้หมดทุกคนเพราะตอนนี้คือฝั่งฝั่งทางนู้นเขายังมีการมาล้อเลียนอยู่เลย
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางฝ่ายหญิงเขาบอกนะ ฝั่งในต่อเขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ที่แน่คือต่อเนี่ยไปทำร้ายเขาบาดเจ็บอันนี้แน่นอน
แต่ว่ามูลเหตุข้อมูลต่างรายละเอียดต่างเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน
ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่สพคลองหลวงนะครับ
หลังที่จากที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการแจ้งความเนี่ย
มีหนึ่งในกลุ่มของในต่อที่ไปที่คอนโดเนี่ยวันนี้มาพบตำรวจนะครับ
สมมุติว่าเขาชื่อในนัทก็แล้วกันนะเขามามอบตัวกับตำรวจนะครับ
บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับต่ออดีตแฟนเก่าของนางสาววันวิสาวันที่เกิดเหตุเขานั่งดื่มสุรากันอยู่เนี่ย
กลุ่มในต่อเนี่ยนั่งดื่มสุรากันอยู่จากนั้นก็เห็นในต่อทะเลาะกับอดีตแฟนสาวคือนางสาววันวิสาทางโทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าจะไปเคลียร์ที่คอนโดนะฮะคอนโดของฝ่ายหญิง
ในต่อก็เลยชวนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยให้ไปด้วยกันชวนกันไปทุกคนนั่นแหละมีกันอยู่เจ็ดคน
เขาก็เป็นห่วงเพื่อนเขาก็ไปด้วย ไม่รู้มาก่อนเลยว่าไปถึงเนี่ยต่อจะก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
นัทเนี่ยยืนยันว่าเขาไม่ได้เมา แล้วเขาไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายนายมนัชชัยคนเจ็บด้วย
ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุไม่มีใครมีปืนตามที่มีข่าวออกมา ถามว่าถ้ามีอาวุธอะไรที่เอาไปก็คือมีมีดกับขวดเบียร์นะครับ
คือระหว่างที่ตำรวจสอบถามข้อมูลหรือว่าสื่อมวลชนได้สอบถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นล่ะ
โอ้โหอยู่ดีเนี่ย ในนัทนี่ร้องไห้ออกมาเลยนะฮะ คือร้องไห้ออกมาเลยนะฮะแล้วแม่เข้ามาด้วยก็โผล่เข้าไปกอดแม่
เมาหมดเลยครับผมไม่เมาคนเดียว ผมด้วยความของเพื่อนด้วยแล้วก็ คิดว่าจะคุยกันดี

ร้องไห้แม่อยู่ใกล้ก็ดึงเข้ามา
คือท่านผู้ชมครับน้องนะวัยรุ่นเยาวชนทุกคนนะ
หรือว่าจะไม่วัยรุ่นแล้วพวกห้าวทั้งหลายเนี่ยดูให้ดีนะฮะ
คือเวลาที่รักเพื่อนเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนเนี่ยนะ
โอ้โหรักเพื่อนเหลือเกินเนี่ยเวลามีปัญหาขึ้นมา
มีขดงคดีขึ้นมาไม่มีใครช่วยได้นะฮะ
มีแต่พ่อแม่พี่น้องครอบครัวเท่านั้นที่เป็นห่วงนะครับ
ดูสิฮะถึงเวลามีเรื่องขึ้นมาถึงตัวเนี่ย
นี่ยังไงเดินขึ้นโรงพักคนเดียวเนี่ย ใครจะมาช่วยใช่ไหมฮะ
คือจะผิดจะถูกตำรวจบอกว่าก็ต้องไปว่ากันในชั้นคดีความ

ถ้าบอกไม่ได้เกี่ยวผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยผมไม่ยุ่งเลยผมไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไปแก้ตัวในชั้นต่อไป
ยังไงตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีก่อนนะฮะ
หรือว่าจะกันเป็นพยานก็ต้องว่ากันไปนะครับ
แล้วสุดท้ายครับในต่อก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บฮะอดีตแฟนสาวของนางสาววันวิสาเจ้าของห้องนะฮะ
นี่ครับในต่อนะครับมามอบตัวกับตำรวจนะครับ
เขาบอกว่าที่เขาทำลงไปเนี่ยไปฟันนายมณัชชัยจนบาดเจ็บ
บุกไปทำร้ายไปทำลายประตูห้องของอดีตแฟนสาว
เพราะฝ่ายหญิงมายั่วยุเขาก่อน
โทรศัพท์มาหาเนี่ยคือโทรมายั่วยุมาพูดจาดูถูก
หลังจากที่เขาบล็อกเฟซบุ๊กไปได้ไม่ถึงสองวันนะ

ตอนนั้นเขากำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนก็เลยโมโห
แล้วก็เดินทางไปคอนโดไปหาตามคำท้าทาย

ฝ่ายหญิงบอกในต่อนี่แหละโทรมาหาจะขอคืนดี
แล้วได้ยินเสียงผู้ชายทางสายโทรศัพท์เหมือนกับอยู่ในห้องเขาก็เลยโมโห

แต่ต่อบอกผมมาบล็อกเฟซบุ๊คเขาสองวัน
เขาโทรมายั่วยุผมผมดื่มเหล้าอยู่ผมก็โมโห

แต่เพื่อนเขานี่แหละเป็นห่วงก็เลยไปด้วย

ก็เลยไม่มีใครให้ข้อมูลตรงกันเลยสักคน
ต่อบอกเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนตามมาด้วย
นี่ฮะยืนยันว่าไม่ได้บุกรุก

เนื่องจากเขาเคยอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้
รอปภเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาดี

เหมือนกับจะบอกว่ารอปภเขาอนุญาตให้เข้าไปหรือยังไร
คือเคยอาศัยอยู่มันก็

มันไม่ใช่บ้านในเขตรั้วของคุณบุกลุกไม่บุกลุกนะครับ
ส่วนประเด็นที่นางสาววันวิสาอดีตแฟนสาวบอกว่า
ตัวเขาทำไปเพราะหึงหวงที่ตามง้อไม่สำเร็จ
ต่อยืนยันว่าไม่จริงเลยนะครับ

แฟนสาวเขาเนี่ยนางสาววนิสาเนี่ยยังมาหาเขาที่บ้าน
อดีตแฟนสาวนะเขาบอกยังมาหาเขาที่บ้าน
มาถึงก็ทำทุกอย่างเหมือนกับยังเป็นแฟนกันอยู่
เนี่ยเขาไม่ได้ว่าตามง้ออะไรเลย
มาทะเลาะกันก็คือคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละ

ที่มาทำเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้เลิกกันเนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ยนางสาววันวิสาคบซ้อน
ต่อยืนยันว่าตัวเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
อดีตแฟนสาวบอกว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ถ้าเขาจะมียาเนี่ยคือยาตามหมอสั่งที่เขาต้องกิน

เคยกินยา เป็นยาลักษณะยาตระกูลแก้ไออะ

มันไม่ใช่ยาเสพติดเป็นยาตระกูลแก้ไอ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรพวกนี้แล้ว
แล้วเขาก็ท้าทายผมให้มา
ท้าทายคือแบบว่ามาดิตอนนี้อยู่คนเดียว

คนนั้นมันเห็นผมคนที่เป็นผู้ชาย

แต่คนอ้วนเขาหนีไม่ทันเลยโดนพวกผมครับ

แฟนพี่มีชู้พี่พี่จะไปง้อ
เขาไหมง้อกลับไปเราก็เจ็บ
ครับยืนยันใช่ไหมคะยืนยันปืนไม่มีครับมีเขียวเกี่ยวข้าวไหมมีขวด
ขวดเบียร์สองขวดมีครับเคียวมีครับ
ทำร้ายร่างกายเริ่มเริ่มแรกอะพี่ผมทำจริงเพราะว่า
ฟิลขาดเรื่องที่ผมเจอรูปมันถ่ายรูปคู่กัน

ผมเลยแบบเริ่มแรกผมจะไม่ทำผมจะเดินหนีแล้ว
แล้วเขาก็มายั่วอารมณ์ผม ผมเลยทำ
ถามว่าเขาทำผมคืนไหมมันเป็นเทคอนโดด้วยพี่มันเตะหน้าผมด้วย
ก็มันเป็นพ่อสื่อทำให้แฟนผมเจอกับไอ้คนชื่อออส แล้วทำไมเราไปถึงกระทำเขาแบบใช้เคียวฟาดหัวอะไรของเขามันเป็นให้เขาได้รับบาดเจ็บขนาดนั้น ก็คือ มัน
แต่ว่าผมยอมรับผมเด็กกว่ามันก็จริงแต่ผมก็ไม่ชอบ

นี่คือสิ่งที่ต่อเขาบอกออกมานะ มันคนละมุมเลยนะฮะ
แต่ต่อนะคือ คือใครจะเลิกกับใครก่อนใครจะคบกับใครก่อน
ใครจะมีคนอื่นไม่มีคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับคดีนี้หรอก
ใช่แต่นี่มันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายไงแล้วเขาก็เจ็บหนักด้วยนะ
ใช่ต่ออาจจะบอกว่าเขาเป็นคนมาท้าทายผมก่อน
เป็นพ่อสื่อให้แฟนผมไปเจอแฟนใหม่อะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะไปฟันเขาแบบโอ้โห
นะมันเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายอะคดีนี้นะแต่ใครจะคบใครก่อน
ครบซ้อนครบไม่ซ้อนเนี่ยอันนั้นไม่เกี่ยวนะฮะ
พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ผู้กำกับการสภคลองหลวงนะครับ
บอกว่าในต่อเนี่ยจากการสืบสวนสอบสวนนะฮะชวนพักพวกไปก่อเหตุทั้งหมดเจ็ดคน
มีสองคนอยู่ข้างล่างอีกห้าคนขึ้นลิฟต์แล้วไปก่อเหตุบนชั้นสี่ของอาคาร
มีหนึ่งคนยังอยู่ในลิฟต์เท่ากับว่าคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
จะเป็นสี่คนนะฮะเพราะว่าสองคนอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งคนยังอยู่ในลิฟต์
มีสี่คนที่บุกไปถึงตัวเขาซึ่งสองในสี่มามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ก็คือในนัทกับในต่อนะฮะส่วนอีกสองคนตำรวจรู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ
กำลังไล่จับกลุ่มอยู่นะฮะแล้วก็แจ้งญาติไปแล้วบอกว่าให้ติดต่อ
ให้มามอบตัวนะครับให้มารับทราบข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายซะ
ถ้ายังไม่มาก็ต้องออกหมายจับเบื้องต้นตอนนี้แจ้งสามข้อหานะครับ
คนนี้คือบุกรุกร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์

ก็เลยกลายเป็นเนี่ยมันเป็นคดีความไง
คือถ้าฟังจากตำรวจเนี่ยเท่ากับว่าที่นัดมาวันนี้
นัทคือสองในสี่ ใช่ไหมแต่นัทบอกว่านัทไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ค่ะ
นัทก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาในชั้นต่อไปว่าผมอยู่ในสี่นี่จริง
แต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรยังไงเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาชัดเจนอยู่ในลิฟต์